นครนายกกันหน่อยนะคะสถานการณ์ฝนเนี่ยตกตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว
แล้ววันศุกร์เนี่ยต่อเนื่องวันเสาร์ฝนตกตลอดเลยนะคะ
ทำให้เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมคะน้ำท่วมบ้านเรือนที่จังหวัดนครนายกในอำเภอบ้านนา
ส่วนเช้าวันนี้เนี่ยเริ่มคลี่คลายลงบ้างละ

ใช่นี่เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะแต่ว่าบางจุดเนี่ยที่รุ่มต่ำเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่
ไปดูสถานการณ์กันหน่อยค่ะ ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกกันหน่อยนะคะ
น้ำเนี่ยเริ่มลดระดับลงไปบ้างแล้วแต่ว่าพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ
วัดทองย้อยในเขตเทศบาลตำบลบ้านนา ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนอุ้ยดูสิ
น้ำยังเชี่ยวอยู่นะ โอ้โหคือมันปิ่มเท่ากับพื้นแล้วอะเนอะ
ใช่แล้วแรงด้วยนะคะตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนเลยแหละคุณผู้ชม
มีวัดมีโรงเรียนน้ำท่วมอยู่ค่ะระดับเนี่ยอยู่สักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านก็เดือดร้อนแหละเพราะว่าอะไรก็ต้องลุยน้ำกันแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยต้องแบบโอ้โหลุยน้ำกันไปเด็กดูเหมือนจะชื่นชอบนะ
เพราะว่าได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนานกันแบบนี้แหละค่ะส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็
เข้าช่วยเหลือแล้วนะคะมีการนำข้าวกล่องนี่เดินลุยน้ำไปเลยแบบนี้ค่ะ
แจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนนะคะให้กับชาวบ้านในพื้นที่
น้ำเนี่ยมาเร็วแต่ก็ไปเร็วเหมือนกันเพราะอะไร
เพราะว่าเป็นช่องผ่านของน้ำที่จะไหลสู่ด้านล่างนะคะ
คือถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะปกติในอีกวันสองวันสามวันข้างหน้านี้คุณผู้ชมครับ
แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอยู่การขับรถขับราก็ต้องระวัง
มีเคสสองแม่ลูกค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ลุยน้ำท่วมจะไปตลาด
ปรากฏว่าถูกกระแสน้ำซัดจนรถเนี่ยล้มไปกับกระแสน้ำอะ
โอ้โห โอ้โห จับสถานการณ์จับเหตุการณ์ได้ต่อหน้าต่อตา
เลยนะคะ เป็นกล้องหน้ารถของรถคันนี้ค่ะ โอ้นั่นนะฮะ
จับภาพสองแม่ลูกได้ขณะที่นาง
ระมรวินนะคะเกตสิงห์อายุหกสิบห้าปีแล้วก็ลูกสาววัยสิบสี่ปีเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดบ้านนานะคะ
จังหวัดนครนายกเส้นทางนี้ถูกน้ำหลากเข้าท่วมเห็นไหม
เกือบเกือบปริมปริมถนนเหมือนกัน ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ใช่ครับ
ปรากฏว่าน้ำซัดรถจักรยานยนต์จนล้มตกลงไปข้างทางค่ะ
แล้วผู้เป็นแม่เนี่ยดูสิลอยไปกับกระแสน้ำค่ะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยหนีลงบนถนนได้ทัน เคราะห์ดีจริงๆ
มีชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยเห็นเหตุการณ์นะคะก็เลยเข้าไปช่วยเหลือผู้เป็นแม่ได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่กรมทางหลวงชนบทเอาป้ายมาปักแล้วนะคะตอนนี้เตือนค่ะ
เตือนรถเล็กรถเล็กนะคะให้ระมัดระวังในการขับขี่
บนถนนเส้นทางนี้เอาไว้ด้วย น้ำยัง ปริ่มอยู่ อืม บาง คน ขี่บางคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเห็นว่า
น้ำสูงไม่มากก็เลยฝ่าไป ใช่ ระวังด้วยครับ ระวังนะคะ